ไปดูความเคลื่อนไหวในของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
ครั้งที่สี่สิบห้าหรือว่าสงขาเกมกันหน่อยครับ
ก็มีไฮไลท์มาฝากกันครับที่สนามฟุตซอลนะครับ
กรุงเทพมหานครแชมป์เก่าในชุดเหลืองที่มีครับ
พลมณีเพชรแล้วก็ธาทิพย์แสงสังนะครับ
สองนักกีฬาจากบางกอกซิตี้รวมถึงโค้ชด้วยนะครับ

ส่วนคนนี้ครับสมุทรสาครก็ใช้นักเตะดีกรีแชมป์ลีกนะครับออกแพ้นะ

ก็มีโค้ชถึกสุรพงษ์พาอยู่วงครับ
มีปลุกของด้วยครับ เพราะว่าเกมต้องดวลจุดโทษหลังเสมอ สี่สี่ ในเวลาปกติ
ปลุกของแล้วปลุกของแล้วเซฟ ของมาไหม
ไม่ได้เอาของมายุ่งเลยแบบนี้

ดวนกันแบบโอ้โหหมัดต่อหมัดเลยครับ นี่ครับ

ก็ทำให้ สกอร์รวมนั้นจบที่ เก้าต่อแปด นะครับกรุงเทพมหานครชนะด้วยการยิงจุดโทษไป
หลังจากเสมอ สี่สี่ ก็ผ่านไปป้องกันแชมป์กับสมุทรปราการ
อายุเนี่ยไม่ใช่น้อยกันแล้วครับแต่ว่าไม่หยุดสั่งเกมนะครับ
ทั้งนั่งทั้งยืนแต่ว่าไม่มีจังหวะที่ได้หยุดในการสั่งเกมเด็กๆเลยนะครับ
เหลืออย่างเดียวคือเข้าลงไปเล่นเกมด้วย

ถือว่าเป็นสองอาจารย์ที่ปลุกปั้นเด็กนะครับ ค่ะ
ขามีแกว่งเหมือนจะเตะเองด้วยนะ

เป็นอาจารย์ก็ทำเด็กมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนนะครับ

ในจังหวัดสมุทรสาครนะครับเป็นชื่อเสียงจริงครับ

ชักเกยอร์กันหน่อยครับหลายคนคิดว่าเป็นกีฬาที่ง่าย
เพียงแค่ใช้แรงแล้วก็ให้ใช้ทุกจังหวะเท่านั้น

เขาต้องเปลี่ยนพื้นคือทุกครั้งที่พื้นมีปัญหาก็เปลี่ยน
ทีมงานแต่ละฝั่งเขาจะพกเลย
มีผ้ากับแอลกอฮอล์มาเช็ดพื้นฝั่งตัวเอง

รองเท้าเช่นเดียวกันนะครับก่อนจะลงแข่งขัน

คือหนืดเท่าไหร่ก็ยิ่งดีถูกไหมครับ
จะได้มีหลักในการในการทรงตัวมีศูนย์ถ่วงที่ดีนะครับ

ใช่เพราะว่าก็กันเชือกบาดสักนิดนึงนะครับ
นี่องศาเดียวกันนะเวลาเขาโน้มตัวนะนะ
มันคือจังหวะไงจังหวะแล้วความสามัคคี
แล้วก็แรงก็ส่วนหนึ่งแล้วจังหวะสำคัญที่สุดนะครับ
อ่าก็เล่ารายละเอียดกันไปนิดหน่อยนะครับในรอบแปดคนนะครับ
ทีมแปดคน นะรายละเอียดดีมากเลย ดูท่าทางเขาดิ
เท้ากับพื้นนี่ต้องแบบให้หนืดกันมากที่สุดนะ
ไม่เหมือนเราเล่นชักเกยอร์ทั่วไปนะ
คือมันดูเหมือนไม่มันนะแต่ว่าจริงถ้าไปในสนามบรรยากาศเนี่ย
ก่อนนี้เคยเป็นกีฬาสาธิตมาตอนนี้ก็ถือว่าแพร่หลายกันแล้วนะครับ
เริ่มมีการแข่งขันชิงชำโลกกันแล้วนะครับของเราก็มีสมาคมเรียบร้อย
ผลการแข่งขันดูกันหน่อยฉะเชิงเซานะครับ
แชมป์เก่าชนะไปได้ทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงเลย
ทีมชายชนะนครปฐมไป คู่ชิงปีที่แล้วด้วยนะครับ
ชนะไปสองต่อศูนย์แล้วก็ทีมหญิงแปดคนนะครับ
ชนะนครปฐมไปสองต่อศูนย์เช่นเดียวกัน
สรุปเหรียญนะครับกรุงเทพมหานครนำเป็นอันดับหนึ่งครับ
ทองตามด้วยเจ้าภาพสงขลาหกสิบทอง

แล้วก็พิธีปิดการแข่งขันจะมีขึ้นวันพรุ่งนี้แล้วครับ